กับลูกยิงที่เหนือชั้น

ทีมใดจะเป็นเจ้าแห่งโต๊ะเล็ก หนึ่ง ตุลาคมนี้เป็นต้นไป